ข่าวด้านหลังนี้คุณผู้ชมถามคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมเชื่อไหม
เรื่องพวกอาถรรพ์ในป่าช้า เออป่าที่แบบมี สุสานอะไรต่างๆเนี่ยอ๋อ อืม
ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วไปทำอะไรไม่ดีผีจะบังตาไม่ให้เราออกมา
บังตาให้คนมาหาหาไม่เจอแต่เรื่องนี้มันเรื่องเกี่ยวกับการมวลท้องปวดท้องพี่เบิร์ต
คนมันจะปวดมันอั้นไม่ได้พี่เบิร์ตว่าจริงไหม
ใช่ครับอย่างเมื่อสักครู่ตอนพักโฆษณาผมยังไปเข้าห้องน้ำมาเลยครับมันอั้นไม่ได้จริงฮะ
ไม่ต้องบอก แค่ถามเฉย ถามเฉยๆไม่ต้องบอกคุณผู้ชมไม่รู้ อ๋อไม่ต้องบอกเหรอ โอเคโอเค
ไม่โดนอะไรบังตาด้วยนะยังหาเจออยู่
นี่กลับมานั่งอ่านข่าวได้แต่จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้คุณผู้ชม
คือเขาไปด้วยกันกับญาติแล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาปวดท้อง
เขาปวดท้องหนักมากเลยเข้าไปถ่ายในป่า
แล้วหลังจากนั้นคือไม่ออกมาเลยค่ะชาวบ้านตามหาอุ้ยหายังไงก็
เดี๋ยวตรงนี้มันคืออะไรอะทำไมมันมีช่องช่องแบบนี้ด้วยอะน้ำแข็ง
ป่าช้าเก่าคุณผู้ชม เออ เฮ้ย
แล้วเขารู้ไหมตอนเข้าไปคงไม่รู้หรอกมั้ง
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อันนี้เนี่ยนะ
คือมันเหตุการณ์ที่ป่ามันดูแบบอุ้ยทำไมมันเป็นป่าลักษณะนี้
ที่ศรีมหาโพธิของปราจีนบุรี
สุสานแหละมันเป็นสุสานของชาวไทยเชื้อสายจีน
แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าพื้นที่ที่มันกว้างขวางตรงนั้น
คนที่เขาเข้าไปในป่าคือใครล่ะ
นายอธิวัฒน์คำชุ่มเขาหายไปแล้วจะไปปลดทุกข์ไอ้

ตรงนี้มันเป็นสุสานเก่าเขยิบไปหน่อยดีกว่า
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าญาติของนายอธิวัฒน์เนี่ย
แจ้งกู้ภัยร่วมกับตันยูนะที่เขตอำเภอศรีมหาโพธิ
มาช่วยหน่อยเถอะอธิวัฒน์เนี่ยหายไปหายไปตั้งแต่บ่ายอะ

นี่ชี้จุดให้ดูเลยว่าจุดตรงนี้นั่นแหละค่ะ

คือญาติของพี่อธิวัฒน์เขาคุณวันนี้ม่วงพรมค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเนี่ยฉันขับรถมาส่งตังโมที่ตลาดนัดท่าตูม
ก็มากับอธิวัฒน์ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นแหละ
ปรากฏว่าอธิวัฒน์ปวดท้องหนัก
บอกว่าอุ๊ยไม่ไหวแล้วอะขอไปอื้อตรงป่าละเมาะหลังวัดหน่อยละกัน
เฮ้ย หายไปไหนปลดทุกข์นานจังไม่ออกมาเลยหลงหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะตัวคุณพี่วันนี้เนี่ยก็เลยโทรหาใน
ติดไหม โทรติดอธิวัฒน์รับสายด้วยนะ
รับสายแต่คุยไม่รู้เรื่องคุณผู้ชม

เพราะว่าฝั่งของนายอธิวัฒน์เองคือเขามีอาการหูดับ

แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทางญาติบอกนะ
ว่าตัวนายอธิวัฒน์เขามีอาการเหมือนกับเบลอ
ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นอาถรรพ์ของป่าช้าเก่า
มาบังตาไม่ให้เจอตัวนายอธิวัฒน์หรือเปล่า

เปิดสปีกเกอร์โฟนนักข่าวยังได้ยินอยู่เลยว่าเอาเขารับสาย

กู้ภัยเอ่ยชาวบ้านเอ่ยระดมกำลังไปหาที่ป่าช้าเก่า

เจอพวกหลุมต่างหลุมศพหลุมห่วงซุ้ยต่างนี่แหละ
แล้วต้นไม้มันก็ขึ้นรกทึบเถาวันมันห้อยระยงระยางไปหมด
พื้นที่ตรงนั้นน่ะสามไร่กว่า
กว้างอยู่นะ แล้วมันลกทึบแบบนี้คุณผู้ชม กว้างสิ ใช่ค่ะ

ญาติเนี่ยนะจุดทูบจุดเทียนบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางจะให้เปิดทาง
ขอให้เปิดทางแล้วก็ให้พวกเราหาญาติ
ขอให้เจอด้วยเถอะแล้วหนึ่งในญาติก็คืออยากอยากได้ที่พึ่งทางใจไง
ไปดูหมอหมอดูบอกว่าอธิวัฒน์ยังอยู่ในป่าแห่งนี้นี่แหละ
แต่โดนอะไรบางอย่างบังตาอยู่นี่ไง
มันก็ตรงกับความเชื่อของชาวบ้าน โดนบังตาอยู่ก็เลยยังหาไม่เจอ อืม
กู้ภัยกับชาวบ้านค่ะหากันแบบตั้งแต่บ่ายสองกว่าใช่ไหม
จนถึงค่ำหกโมงครึ่งมาแล้ว
จะทุ่มนึงก็แล้วผ่านไปห้าชั่วโมง
ในการหาพื้นที่ตรงนี้สามไร่กว่า
สุดท้ายตอนทุ่มครึ่งค่ะคุณผู้ชม
อธิวัฒน์เดินออกมาจากป่าค่ะ
เดินมาเองเหรอ ใช่นี่แหละนี่แหละพี่คนนี้
เดินออกมาจากป่ามาตรงร้านค้าริมทางตรงโรงพยาบาลศรีมหาโพธิเนี่ย
ถามว่าห่างจากจุดที่เขาค้นหาเยอะไหมหกโล
โอ้ โอ้เดินทะลุไปยังไงนะ เดินเท้ามา สภาพนะอ่อนเพลียมากคุยอะไรกันรู้เรื่องไหม
ยังคุยยังตอบโต้กับญาติได้นะ

ว่าพี่อธิวัฒนแกเล่าให้ฟังหรือเปล่าไปเจออะไรมาบ้าง

คือญาติบอกว่าตอนนี้นะพอเจอตัวแล้วถือว่าพอแล้ว
สบายใจแล้วที่ได้ตัวอธิวัฒน์กลับคืนมา
แล้วกู้ภัยก็พาขึ้นรถส่งกลับบ้าน
ญาติเขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอื่นนะคะที่นายอธิวัฒน์ไปเจออะไรมา

ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะมีการเหมือนกับเป็นการทำบุญ

เพราะว่าอย่างน้อยขอไว้บนบานเอาไว้ขอให้เจอ
และสุดท้ายก็เจอแบบปลอดภัยด้วยนะคะ
แล้วพี่อธิวัฒน์รู้สึกจะบกพร่องทางการได้ยินด้วยเนาะ